พูดถึงเรื่องของบริการพร้อมเพย์ในการโอนเงินรับเงินผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์
วันนี้ก็เปิดให้ลงทะเบียนอย่างเป็นทางการเป็นวันแรกเช่นเดียวกัน
หลายคนยังคงกังวลเรื่องของความปลอดภัย
บางคนยังมีข้อสงสัยว่าถ้าเราเอาเลขของโทรศัพท์เราไปลงทะเบียนแล้ว
ถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์หรือว่าเบอร์โทรศัพท์หายจะทำอย่างไร
ไปทำความเข้าใจติดตามจากรายงานพร้อมกันครับ
บริการพร้อมเพย์เป็นการโอนและรับโอนเงินจากการผูกบัญชีเงินฝากธนาคารของเรา
เข้ากับหมายเลขประจำตัวประชาชนหรือหมายเลขโทรศัพท์มือถือ
ข้อมูลจากสมาคมธนาคารไทยระบุว่า
ข้อดีของพร้อมเพย์คือความสะดวกสบาย
เพราะไม่ต้องจดจำหมายเลขบัญชีธนาคาร
แค่คนรู้จักหรือญาติมีหมายเลขโทรศัพท์มือถือของเรา
ก็สามารถโอนเงินให้เราได้ทันที
เริ่มเปิดลงทะเบียนในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้

โดยคาดว่าภายในเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อย
ธนาคารที่เข้าร่วมจะพร้อมโอนเงินรายย่อยได้ทันที
กันอีกครั้งสำหรับค่าธรรมเนียมพร้อมเพย์
ถูกกว่าบริการโอนเงินตามปกติ
ในกรณีที่โอนเงินไม่เกิน ห้าพัน บาท ไม่เสียค่าธรรมเนียม
และกรณีโอนเงินตั้งแต่ ห้าพัน บาทไม่เกิน สามหมื่น บาท

โดยวงเงินโอน หนึ่งแสน บาทขึ้นไป
จะเสียค่าธรรมเนียมสูงสุด สิบ บาท
มีคำถามต่อมาว่ากรณีที่เปลี่ยนโทรศัพท์มือถือต้องทำอย่างไร
ง่ายเพียงแจ้งยกเลิกการผูกบัญชีให้ธนาคาร
เจ้าของบัญชีรับทราบโดยเร็ว
และต้องลงทะเบียนใหม่สำหรับหมายเลขโทรศัพท์มือถือใหม่
ขณะที่กรณีที่โทรศัพท์มือถือหาย
เพื่อยืนยันตัวตนและเพื่อความปลอดภัยของบัญชี
ข้อมูลส่วนตัวของเราจะรั่วไหลหรือถูกแฮ็กได้หรือไม่
สมาคมธนาคารไทยชี้แจงว่า
ธนาคารแต่ละแห่งจะดูแลรักษาข้อมูลความเป็นส่วนตัวของเรา
และความลับของลูกค้าตามกฎหมาย
พร้อมย้ำว่าระบบพร้อมเพลย์เป็นระบบปิด
มิจฉาชีพจะแฮ็กเพื่อฉกเงินจากระบบออนไลน์ไม่ได้
หากจะแฮ็กต้องแฮ็กจากธนาคารเท่านั้น
แต่ถ้าหากยังไม่มั่นใจและไม่พร้อมที่จะผูกบัญชีกับพร้อมเพย์

เพราะบริการนี้ขึ้นอยู่กับความสมัครใจของแต่ละคน